คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดระยองเหตุเกิดหน้าโรงเรียนอนุบาลค่ะ
ฝ่ายหนึ่งนะคะเป็นผู้ชายวัยยี่สิบห้าปีขับรถไปรับลูก
อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคุณลุงอายุหกสิบสี่ขับรถไปรับหลาน
กลายเป็นว่าชายวัยยี่สิบห้าโกรธคุณลุงหาว่าบีบแตร่ใส่
แล้วโมโห ถึงขั้นกระชากลงมาจากรถแล้วก็โอ้โหทำร้ายจนกระเด็นเลยอะค่ะ อ่า
นี่นะคะอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
โรงเรียนในพื้นที่ตำบลตะพงอำเภอเมืองระยอง
ชายวัยยี่สิบห้าเดินไปที่รถของลุงถวายวัยหกสิบ
แล้วไปเปิดประตูรถแกเลยนะครับ
กระชากลงมาเลยนะคะ กระชากลุงถวายลงมาจากรถนี่

โอ้โห
แล้วตอนที่เกิดเรื่อง คุณครูในโรงเรียนเขาเห็นเหตุการณ์เพราะมันหน้าโรงเรียนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขามาห้าม เนี่ยเนี่ยลุงแกกระเด็นนะคะ
ลุงถวายแกตัดสินใจแจ้งความสพเมืองระยองค่ะ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของลุงถวายผู้เสียหาย

ก็จอดรถรออยู่ที่ไหลทาง

เลยบีบแตร่เตือนสองครั้ง

กลายเป็นว่าคู่กรณีลงมาเลยจ้า

แล้วต่อยเลยนะคะตอนนั้นลุงบอกว่า

เกือบชนผมก็บีบแต่ก็พูดอะไรนะผมจำไม่ได้นะแล้วก็กลับไปที่รถเขา
ก่อนจะถึงรถก็ยกนิ้วหมายความว่าอืมใช่
ผมอยู่ที่รถผมนั่งอยู่บนรถผมก็ยกต่อ
จากนั้นเขาก็กลับมา ชกต่อยผมเลยผมนั่งอยู่บนรถ
นั่งอยู่บนรถแล้วใครเป็นคนเปิดประตูออกมา
เขาเป็นคน อ๋อเขาเป็นคนเปิดประตูเลย

ชกต่อยผมเสร็จมาเขาก็ไปกันแล้วก็
พูดท้าพูดกับคนแน่นอนว่าให้ไปแจ้งความเอา อ๋อ
เขาท้ายไปแจ้งความด้วยคุณผู้ชม
คุณลุงแกก็แจ้งความนะคะแกก็ไม่ยอมนะคะ
ลูกชายของลุงถวายคนเจ็บค่ะนายวีรศักดิ์อายุสี่สิบ
บอกว่าหลังเกิดเรื่องเนี่ยก็ไปคุยกับคู่กรณีแล้ว
แต่คู่กรณีกลายเป็นโอ้โหทำเสียงแบบเหมือนโมโหอะ
ตัวเองก่อเหตุแล้วมาโมโหใส่เขาด้วยนะ

สุดท้ายเหมือนกับว่าเอ๊ะคู่กรณีเป็นลูกตำรวจ อ่า เหรอ

เดี๋ยวตามต่อนะคะว่าตำรวจว่ายังไงแล้วเป็นลูกตำรวจจริงไหม

ทีนี้มันเหมือนกับว่ามีผู้ใหญ่ของทางคู่กรณีติดต่อมาทางคุณลุงถวายนะคะ

คลิปมันแชร์อยู่ในโลกโซเชียลลบคลิปได้ไหม

ใช่พี่อุ๋ยมันจะลบได้ไหม

ลุงถวายกับครอบครัวบอกว่าโอ๊ยจะไปไล่ลบยังไงคนเขาก็แชร์ต่อแชร์ต่อมันไปถึงไหนถึงไหนแล้ว
แล้วได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
เขาบอกว่าตัวคุณลุงเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะไปหาเรื่องอะไรเลยจริง
รถของคู่กรณีไปจอดข้างหน้ารถคุณลุงใช่ไหม
แล้วก็เหมือนจะถอยคุณลุงแกบีบแร่เตือนแค่สองครั้งจริง
แต่เรื่องชูนิ้วกลางเนี่ยก็ยอมรับว่าคุณลุงชูนิ้วกลางกลับ
เพราะคุณลุงแกก็โมโหอยู่ดีโอ้โหชูนิ้วกลางใส่ให้แกแกแค่บีบแตร่เฉย
แล้วคู่กรณีมากล่าวหาว่าคุณลุงเบิ้ลเครื่องใส่
แล้วมาชกเลยอะมากระชากลงจากรถทำร้ายร่างกายเลย
ทางฝั่งคุณลุงแกก็บอกว่า รถไม่ค่อยดี

ก็เลยต้องแบบเร่งเครื่องอยู่บ้างเขาเข้าใจผิด
หาว่าแบบไปเบิ้ลเครื่องใส่ไปท้าทายอะไรแบบนี้นะคะ มันเบาไม่ได้เหรอ

คือเป็น ลูกตำรวจคือฟังแล้วคำคำพูดก็ยังไม่ได้สลดอะ ก็เลยเปลี่ยนใจครับ ที่สุด ใช่ จะให้ดำเนินคดีถึงที่สุด คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยลูกตำรวจแล้วยังไง

เราไปถามทางตำรวจให้ค่ะว่าตกลงแล้วมันยังไง
ตำรวจสพเมืองระยองนะคะบอกว่าผู้ก่อเหตุก็คือ
นายอัธยาอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
มอบตัวแล้วค่ะตั้งแต่เมื่อวานนี้
ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แต่เดี๋ยวดูเรื่องของอาการบาดเจ็บของคุณลุงแกก่อนนะคะว่าเจ็บสาหัสหรือเปล่า
ถ้าเกิดเจ็บสาหัสก็เนี่ยจะเป็นข้อหานี้เลย